การนี้ค่ะที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปเมื่อวาน
แล้วเราก็รับปากว่าเดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าให้แน่นอน
เพราะว่าผู้เสียหายเป็นพนักงานของไทยรัฐทีวีด้วย
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นเลยว่า
มีผู้ชายคนนึงศีรษะเกลียนใส่เสื้อสีเหลืองคือคล้ายทหารครับ
คือเขาเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละมาหน้าบ้านมาทะเลาะกับเจ้าของบ้านที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
มาทำร้ายร่างกายเขากระโดดข้ามรั้วมาทำร้ายร่างกายเขาต่อถึงในบ้าน
ภรรยาเขาออกมาช่วยแล้วผู้ชายคนนี้ที่คล้ายทหารเอามือบีบคอภรรยาผู้หญิงตัวเล็กนะ
แล้วแบบยกขึ้นมาแบบนี้เลยอะค่ะไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรอะ อะไรอะสอนใจเย็น
นี่ไงคะนี่คือสิ่ง ที่เกิดขึ้น

ใส่เสื้อสีเหลืองที่คล้ายทหารคนนี้
ครับทหารจริงจริงนะคะทหารจริงนะ

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของผู้เสียหาย

กลางค่ำกลางคืนด้วยค่ะคือคุณบุกรุกเข้ามาในบ้านเขานะ

เจ้าของบ้านคือนายเปี่ยมสุขบุญเรือง
อายุสามสิบเก้านะคะ นี่ค่ะ ครับ
ส่วนผู้ชายเสื้อสีเหลืองศีรษะเกลียนคนนี้
อย่างที่บอกว่าเขาเป็นทหารจริง

สำนักงานเจรทหารกองบัญชาการกองทัพไทย
ไม่ใช่ชายคล้ายทหารแล้วค่ะคือทหารจริง
ผู้หญิงคนนี้คือพนักงานไทยรัฐทีวีค่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
บีบคอเขาแล้วยกขึ้นมาด้วยอะค่ะนี่ค่ะคือตัวนายเปี่ยมสุข
บาดเจ็บก็คือปากแตกนะคะ กระพุงแก้มนี่เย็บไปห้าเข็มอะค่ะ
ส่วนคุณพี่ผู้หญิงภรรยาที่เป็นพนักงานของไทยรัฐนี่นะคะ ครับ
นางสาวอลิสาโชคสินสมบูรณ์อายุสี่สิบสอง โอ้โห ถูกบีบคอตามคลิปเมื่อสักครู่อะ
หายใจไม่ออกนะคะมีรอยฟกช้ำที่คอด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นบาดแผลแบบนี้
พฤติกรรมของทหารนายนี้เนี่ยคือชกผู้เสียหายเข้าไปเจ็ดครั้ง ครับ
บีบคอหนึ่งครั้งบีบคอเนี่ยเราพยายามนับวินาทีเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นจุดที่จุดสำคัญอันตรายถ้าเขาหายใจไม่ออกแล้วโอ้โห
เสียชีวิตขึ้นมาทำยังไงอะใช่ครับบีบคอเขาอยู่สิบห้าวินาที
นี่ที่บีบค้างอยู่นี่นะ บีบคอสิบห้าวินาทีค่ะ โอ้โห
ดูสิคะโอ้โหเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้ครับ
เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้แน่นอนคือเบื้องต้นทางคนเจ็บที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
เขาไปหาหมอนะคะโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
ไปตรวจแผลว่าตกลงแล้วเขามีบาดแผลตรงไหนยังไงบ้าง
จะต้องเย็บแผลตรงไหนเพิ่มไหม แผลลึกนะคะกระพุงแก้มนี่เย็บนะคะ ครับ
แต่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องเย็บเพิ่มแล้วเย็บไปเรียบร้อยแล้ว
แต่แค่ระวังแผลฉีกขาดเพิ่มเติมแล้วก็ระวังเรื่องการกิน
ตอนนี้คนเจ็บบอกเลยว่าผมเข้าใจเลยหยอดน้ำข้าวต้มเป็นยังไง
คือต้องหยอดน้ำข้าวต้มจริงปากนี่คือขยับแทบไม่ได้
ก็เลยพาทีมข่าวไปดูเนี่ยนะคะจุดที่เกิดเหตุ
หน้าบ้านตามคลิปเนี่ยหยอดน้ำข้าวต้มจริงจริงอะ
ต้องค่อยค่อยแบบหยอดเข้าไปค่ะ มันเคี้ยวไม่ได้เลย
ค่อยกลืนค่ะ เนี่ย อืมดูสิ
แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะกระพุงแก้มด้านในอะครับ
เย็บอะห้าเข็ม หยอดน้ำข้าวต้มแบบนี้จริง โอ้โห
ทีนี้ค่ะถามว่ามันมีร่องรอยอะไรที่หน้าบ้านบ้าง อ่า
หน้าบ้านเนี่ยคราบเลือดยังมีค่ะ นี่นี่ด้านนอกใช่ไหม
ด้านนอกก็เย็บนี่ค่ะ คือต่อยแล้วก็โดดเข้ามาแล้วมาต่อย
ใช่ค่ะไปบีบคอเมียเขาอีกใช่ค่ะเลือดกระเด็นติดกำแพง
คุณผู้ชมคิดดูกันแล้วกันนะคะที่พื้นก็ยังมีเลือดนะคะครับ
แล้วคนเจ็บเสื้อเขาก็ยังเปื้อนเลือดแล้วเขาก็เก็บไว้หมดนะคะ
นี่กำแพงเนี่ยกำแพงเปื้อนเลือดแบบนี้ค่ะโอ้นี่เสื้อ
เสื้อก็เปื้อนเลือดเก็บไว้ค่ะเพราะทุกอย่างนี้มันคือหลักฐานสำคัญ
อืมในการประกอบสำนวนคดีด้วยนะคะครับนี่คือความเสียหาย
นี่คือความบาดเจ็บ ส่วนช่วงบ่ายผู้เสียหาย
เขาไปให้ปากคำกับตำรวจสภบางบัวทองที่นนทบุรีนะคะ ครับ
สอบปากคำอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าได้ค่ะนายเปี่ยมสุขคนเจ็บเนี่ย
ก็บอกว่าตำรวจก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
อืมก็ยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุไม่ได้ไปหาเรื่องผู้ก่อเหตุ
ก่อนแน่นอนแต่ยอมรับว่ามีการบีบแตรที่หน้าบ้านจริงจริง ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันถามว่าบีบแตรทำไม
นายเปี่ยมสุขบอกว่าผมก็บีบแตรเรียกภรรยาอืม
ภรรยาลงมากินข้าวด้วยก็เท่านั้นเองจริงจริงครับ
ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ก่อเหตุถึงขั้นโอ้โห
มาถึงหน้าบ้านเขาทำร้ายร่างกายเขาถึงหน้าบ้าน
กระโดดข้ามรั้วมาทำร้ายร่างกายเขาถึงในบ้านอีก ทั้งทั้งที่เขาพยายามขอร้องแล้วนะคะ
ว่าหยุดเถอะหยุดเถอะหยุดทำร้ายเถอะครับ
เหตุการณ์มันอุกอาจเกินไป ปีนรั้วเข้ามาขนาดเนี้ยโอ้โห
แล้วบีบคอผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้ ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยหรืออย่างไร
ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นทหารนะคะเป็นทหารควรจะอดทนอดกลั้น
ไม่ควรจะมาก่อเหตุแบบนี้เลยจริงจริงทีเนี้ยตัวผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเขากลัวว่าเรื่องจะเงียบไงคะ กลัวว่าเรื่องจะเงียบ ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เป็นไรเป็นข่าวแบบนี้ก็ดี
เพราะว่าผู้ก่อเหตุจะได้ไม่กล้ากลับมาทำร้ายเขาซ้ำไงคะ ครับ
ไม่มีอาวุธครับแค่แค่หมัดธรรมดานี่ก็กระพุงแก้มทะลุครับ
ตอนนี้เย็บประมาณสี่เข็มอะครับผมขนาดยกมือไหว้แล้ว
เขายังไม่หยุดนะครับยังซ้ำลงมาอีกตั้งเจ็ดแปดหมัด
จนผมเกือบจะสลบ แล้วผมคิดว่านะครับ
เรื่องก็คงเงียบขนาดลูกน้องนะฮะ ที่อยู่ในกรมกองของท่านยังขนาดนี้นะฮะ
แล้วผมคิดว่าลูกพี่จะขนาดไหนครับที่ตามคำกล่าวอ้างของ ผู้ต้องหาครับ
ผมกลัวจริงครับผมคิดว่าอนาคตข้างหน้าผมอาจจะย้ายที่อยู่อาศัยเลยด้วยซ้ำครับผม
ส่วนพนักงานไทยรัฐทีวีของเราค่ะก็คือภรรยาของพี่เปี่ยมสุขคนนี้นะคะ
นางสาวอลิสาโชคสินสมบูรณ์ก็บอกว่ายังจำเหตุการณ์ได้ทุกวินาที
เพราะว่าตอนถูกบีบคอเนี่ยตกใจมากจริงนะคะคือบีบคอแล้วยกเธอขึ้นคือเธอตัวลอยเลยนะคะ
ตัวลอยขึ้นมาจริงนะคะแล้วหายใจไม่ออกบีบคอเธอแรงมาก
เนี่ยคอเธอก็ชี้ให้ดูว่ายังมีรอยฟกช้ำมีรอยห้อเลือดอยู่เลย
ครับไม่คิดว่าชายชาติทหารจะกล้าทำกับผู้หญิงแบบนี้
หลังจากนี้ไม่กล้ากลับไปนอนบ้านเลยค่ะครับ
ก็คุยกันว่าเอ๊ะเราย้ายบ้านกันดีไหมย้ายไปอยู่ที่ไหนกันดีเนี่ย
อืมคือกลายเป็นว่าบ้านมันควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย
แต่ตอนนี้บ้านกลายเป็นสถานที่ที่มันไม่ปลอดภัยไปซะแล้ว
กลัวค่ะตอนแรกคือที่เขาบีบมาก็คือตกใจว่า
ทำไมเขาถึงกล้ากล้าทำขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือจริงแล้วว่าอยากจะเอามือไป
แบบทุบหน้าเขาแต่กลัวกลัวเขาสวนมาอย่างนี้ค่ะ
ก็คือจะอยู่เฉยๆดีกว่า แรงแรงค่ะจนมันหายตรงหลอดลมมันจะหายใจไม่ออกอะค่ะ
ใช่ ลักษณะการบีบของเขาคือมันมันบีบแล้วบีบ บีบแล้วยกขึ้นค่ะ
มันอยู่ที่นั่นมันก็น่าจะอยู่ยากแล้วอะค่ะน่าจะหาที่อยู่ใหม่อะค่ะ
เพราะว่าเขาเขา กลัว เขาคือเขาเข้ามาได้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรแล้วอะ ผมกลัวอิทธิพลนะครับผม บอก ตรงๆเลยครับ
เอา เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ไม่ยอม โอ้โห ดูรอยช้ำที่คอสิคะ
นึกสภาพดูว่าผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้ค่ะถูกทหารคนนึง บีบคอแล้วยกเธอขึ้นจนตัวลอย
คือไม่น่าเชื่อนะว่าคือจะไม่พอใจอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ
แต่อันนี้มันถึงขั้น กระโดดปีนข้ามรั้วไปทำร้ายเขาในบ้านนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วผู้หญิงคือภรรยาของเจ้าของบ้านคือเขาไปช่วยห้ามนะคะ
ใช่แล้วผู้หญิงตัวเล็กเล็กอะค่ะทีนี้ค่ะผู้ที่ก่อเหตุ
อย่างที่บอกว่าเขาเป็นทหารจริงๆจ่าสิบโทสาธิตศรีสุขใสทหารประจำสำนักงานจเรทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยนะ
ครับ เบื้องต้นหลังจากเกิดเรื่อง ผู้บังคับบัญชาของจ่าสาธิตโทรศัพท์ไปขอโทษผู้เสียหายนะคะ อืม
แล้วก็บอกว่าจะดำเนินการลงโทษ ทหารนายนี้ และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้เสียหาย
ครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วด้วยนะคะ
และไม่ได้นิ่งนอนใจตอนนี้อยู่ในกระบวนการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
อันนี้ทางวินัยคือเรื่องหนึ่งทางทหารจะดำเนินการส่วนทางอาญา ครับ
คดีอาญาตำรวจก็จะดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม ทางกองบัญชาการกองทัพไทยยืนยันแบบนี้นะคะ
ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของคนเจ็บอย่างแน่นอนและตอนนี้ตัวจ่าสาธิต
คนที่ก่อเหตุอยู่ในการควบคุมตัวของทางกองบัญชาการกองทัพไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขายืนยันมาแบบนี้นะคะ ถูก ควบคุมตัวอยู่ในกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ อ๋ออยู่กับ ทหาร ครับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยได้ทราบเรื่องแล้ว แล้วก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
ในตอนนี้ผมกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในส่วนของคดี
ทางอาญานั้นที่อยู่กับพนักงานสอบสวนนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ทาง เอ่อ กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยจะดูแลเรื่องนี้ไม่ให้ในส่วนของวินัยนะครับ
ทุกอย่างให้ความเป็นธรรมกับ คุณแอลิสากับคุณเปี่ยมสุขอย่างเต็มที่ครับ
ในส่วนของคดีอาญาที่เราไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายได้อยู่แล้ว และก็จะไม่เข้าไปยุ่งด้วยครับผม
ตอนนี้เจ้าตัว เอ่อถูก ถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับผม นี่ค่ะ
เป็นคำชี้แจงจากทางผู้บังคับบัญชา เพราะว่าเราก็พยายามตามหาตัวทหารนายนี้นะ
ก็คือสรุปแล้วตอนนี้คือทางต้นสังกัดเขาคุมตัวไว้ได้แล้ว ใช่ค่ะ
อยู่ในกองบัญชาการกองทัพไทยอันนี้ก็เป็นการดำเนินการทางวินัยอืม
ส่วนคดีอาญาตำรวจดำเนินการพันธุ์ตำรวจเอกพรเทพเพชรรักษ์
ผู้กำกับสพบางบัวทองบอกว่าตอนนี้ก็เลยทำหนังสือ
ออกหมายเรียกเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
ออกหมายเรียกเรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเป็นทหารอยู่ในสังกัดของสำนักงานจเรทหารจริงๆ
ซึ่งในการสอบปากคำทหารแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็จะมีนายทหารพระธรรมนูล
มาร่วมสอบปากคำด้วยค่ะ อืม ส่วนคำถามที่ว่าและทหารนายนี้
จะถูกดำเนินคดีและจะไปถึงขั้นถูกออกจากราชการเลยหรือเปล่า ครับ
เรื่องนี้เราก็ได้ข้อมูลมาว่ามันจะต้องแบ่งเป็นสองอย่าง อืม
คือหนึ่งคดีอาญาที่ตำรวจดำเนินการนะคะไม่ว่าจะเป็นการบุกรุก
หสถานในยามวิการ การทำร้ายร่างกายและการข่มขู่ผู้อื่น
พฤติการที่เกิดขึ้นในคลิปภาพเนี่ยค่ะ
อันนี้สามารถดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนส่วนจะให้ออกจากราชการเลยหรือเปล่า
ต้องออกจากการเป็นทหารไหมอันนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจตอบไม่ได้
มันก็เป็นหน้าที่ของต้นสังกัดในการตั้งคณะกรรมการไต่สวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องทางวินัย ที่ทางทหารจะเป็นคนดำเนินการครับ
ก็จะแยกเป็นสองเรื่องแบบนี้ค่ะ อ่า หนึ่งในผู้เสียหายเนี่ย
ที่เป็นเจ้าของบ้านก็คือฝ่ายภรรยาเป็นพนักงาน
ทำงานอยู่ที่ไทยรัฐทีวีพอดีแต่เหตุการณ์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับใช่ค่ะ
ไม่ว่าเกิดกับบ้านไหนเกิดกับใครก็แล้วแต่เนี่ย ผมเชื่อว่าเรื่องนี้สื่อต้องนำเสนอข่าวแล้วก็
ให้ความเป็นธรรมกับทางคนที่เขาถูกกระทำอย่างแน่นอนนะนะ คือไม่ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย ค่ะ
อาจจะ มองหน้ากันเขม่นกันชอบกันไม่ชอบกันคือเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหรือว่าเจอหน้าผ่านกันทุกวันเนี่ย
ไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว ใช่ค่ะเพราะว่าเราเล่าข่าวนี้ไปเมื่อวาน
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามว่าแล้วเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเห็นในคลิปภาพเนี่ย
มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเคยทะเลาะกันมาก่อนไหมหรืออะไรกันไหม
ซึ่งผู้เสียหายก็ยืนยันว่าไม่มีครับต่อให้มันมีอะไรกันมาก่อนแบบเนี้ย
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบุกเข้ามาในบ้านเขา มาทำร้ายร่างกายเขาถึงในบ้าน ถูกต้อง
มาทำร้ายภรรยาเขาแบบนี้ยังไงก็ทำไม่ได้อยู่ดีค่ะ
สมมุติว่ามีนะจะไม่พอใจมาแต่เดิมแล้วก็ไปเจอเรื่องบีบแตรอะไรอีกก็แล้วแต่เนี่ย
คุณเดินมาถึงเกาะรั้วถามเขาแล้วต่อยเขา แล้วคุณก็ปีนกระโดดข้ามรั้วเข้าไปต่อยเขาอีก
เมียเข้ามาคุณโอ้โหไปมันทำไม่ได้อะอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้นี่มันอุกอาจมากนะครับวันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามเพื่อนบ้าน
หลังที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะ ระหว่างบ้านของจ่าทหารนายนี้ ค่ะ
กับทางบ้านของผู้เสียหายสองสามีภรรยา เพื่อนบ้านบอกว่า
คือสองบ้านนี้ก็ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงกันนะก็มีวันที่เกิดเหตุนั่นแหละ
วันนั้นก่อนจะเกิดเหตุที่จ่าทหารบุกเข้าไปในบ้านเขาไปทำร้ายเขา
ทางฝั่งของผู้เสียหายฝ่ายสามีเหมือนกับเขาตบเบาะรถจักรยานยนต์ ค่ะ
แล้วก็บีบแตรรถจักรยานยนต์เสียงดังอยู่หน้าบ้าน อาจจะทำให้จ่าสาธิต
คิดว่าไปยั่วยุหรือไปก่อกวนอะไรเขาหรือเปล่า
ก็เลยเป็นชนวนเหตุให้ออกไปหาเขาถึงหน้าบ้านแล้วก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น
ซึ่งเพื่อนบ้านที่คุยกับเราบอกว่า เหตุการณ์อย่างนี้มันก็เกินไป
รุนแรงเกินไปถึงขั้นบุกไปหน้าบ้านเขาแล้วก็ปีนเข้าไปในบ้านเขา
ทำร้ายเขาทั้งสามีแล้วก็ภรรยา ส่วนตัวของเพื่อนบ้านที่คุยกับเราบอกว่า
ก็เคยคุยกับจ่าสาธิตนะครับคือความจริงก็ดูเหมือนกับ
เขาก็ไม่ใช่คนจะไปหาเรื่องหาราวก่อเหตุอะไรกับใครนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าปมสาเหตุเนี่ยมันจะมีปัญหาส่วนตัวกันอะไรอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอะนะแต่มันก็ไม่สามารถบุกไปทำร้ายกันแบบนี้ได้ไง
เขาก็ไม่เคยมีปัญหากัน อืม ก็จะมีพีคก็คือวันนั้นเลย
แล้วเขาทะเลาะกับบ้านหลังอื่นไม่ใช่หลังนี้ ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ที่บ้านเนี้ยเขาเคยมีแบบนี้มาก่อนไหม กลางหรือทำอะไรคนอื่นมีไหมคะ ไม่มี
อ้าวแล้วบ้านหลังนี้ล่ะ
มีไหม ไม่รู้พี่มันเคยมีครั้งหนึ่งที่ที่เขาทะเลาะกับบ้านฝั่งตรงข้าม
ค่ะ ก็เรื่องอะไร ลูก ลูกเขาอะเด็กมั่งแล้วไปโดนแต่รถอะไรพวกเนี้ย
เขาก็ออกมาโวยวายอะไรประมาณเนี้ย หมายถึงบ้านหลังนี้โวยวาย บ้านหลังนู้น
มีเพื่อนบ้านอีกหลังนึงนะครับที่เราได้ไปสอบถามนะครับ
บอกว่าไม่แน่ใจว่าปมปัญหาของบ้านผู้เสียหายกับบ้านผู้ก่อเหตุ
เขาจะมีอะไรกันอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่มันอาจจะเป็นปัญหาสะสมหรือไม่ค่ะ
อย่างเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาบ้านผู้เสียหายเขาก็เปิดบ้านเลี้ยงฉลองปีใหม่
มีเปิดเพลงมีจุดพลุแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ
บ้านหลังอื่นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ความจริงแล้วทางฝั่งของบ้านผู้เสียหายเนี่ย
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าก็ไม่ค่อยได้คุยหรือว่าสูงสิงกับใครอะไรยังไงนัก ค่ะ
แต่ว่าตัวจ่าสาธิตผู้ก่อเหตุเองถามว่าเคยมีอะไรไหมที่บ้านของเขา
เขาก็เปิดเพลงเสียงดังเหมือนกันนะถ้าจะบอกว่าฝั่งของผู้เสียหายเขาเคยเปิดเพลงเสียงดังจ่าสาธิต
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เปิดเพลงเสียงดังเหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกไม่อยากจะเข้าข้างใครไม่อยากจะไปอยู่ฝ่ายไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่า ลักษณะของการก่อเหตุสุดท้ายแล้วจ่าสาธิตก็ไม่ควรจะปีนข้ามรั้ว
แล้วไปทำร้ายเขาถึงในบ้านขนาดนั้น วันเกิดเหตุคืนเกิดเหตุผมนอน
แต่ผมก็รู้ตอนที่ตำรวจเข้ามา เขาต่อยกัน
ผมเป็นกลางนะ ไอ้สาเหตุที่ต่อยกันอะไรผมไม่รู้
ไม่เข้าฝ่ายใดทั้งนั้นอะใครจะมาสัมภาษณ์ยังไง อืม
แต่เท่าที่รู้ แล้วเราเคยคุยกับพี่บ้านที่เป็นทหารนี้ไหมคะ?
ผมมาคุย อืมเขาเป็นคนยังไงฝ่ายเนี้ยอะเอาเป็นกลางเอาเป็นกลาง
ฝ่ายนี้เหรอเขามีเหตุผลอะแต่บางครั้งเขา
เขาสมาคมกินเลี้ยงอะไรบ้างเขารู้ตัว
ส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุก็คือจ่าสาธิตนะฮะตัวคนก่อเหตุ
อย่างที่ทราบนะครับทางต้นสังกัดเขาบอกว่าเขาคุมตัวไว้แล้วนะครับ
ว่าในบ้านก็จะมีครอบครัวอยู่เราก็พยายามที่จะสอบถามพูดคุย
หรือว่าเผื่อจะชี้แจงอธิบายอะไรเพิ่มเติม
อ่าแต่วันนี้ก็ไม่ได้มีใครออกมาพูดคุยด้วยนะครับ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่ค่ะ ครับ
แพทย์สิทธาลิขิตนุกูลคืออยากจะให้วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุหน่อยนะคะ
ที่เป็นผู้ชายรูปร่างกำยำเป็นถึงทหาร
แต่ว่าไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงในบ้านแล้วก็บีบคอผู้หญิงเนี่ยค่ะครับ
คุณหมอก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดจากความเครียดสะสมมาจากเรื่องราวในอดีต
หรือเป็นสิ่งที่เคยเห็นเป็นประจำ อืม
แล้วก็เลยมีพฤติกรรมออกมาแบบนี้ คำถามที่ว่าแล้วพฤติกรรมแบบเนี้ย
มันถึงขั้นที่จะทำให้ผู้หญิงคนนี้ที่ถูกบีบคอเนี่ยเสียชีวิตเลยหรือเปล่า
อ่าคุณหมอบอกว่ามันเป็นไปได้นะถ้านานกว่านี้
ถ้าระยะเวลาเนี่ยโอ้โหสามสิบวิสี่สิบห้าวิ
หรือว่าหนึ่งนาทีคือเสียชีวิตได้นะนี่เขาเท่าไหร่นะ
ถึงขั้นเสียชีวิตได้นี่ประมาณสิบห้าวินาทีสิบห้าวินาที
คุณหมอบอกว่าถ้าสามสิบวิเนี่ยโอ้โหถึงขั้นเสียชีวิตได้จริง ครับ
เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการที่เขามีความเครียดสะสมนะครับ
อาจจะเคยเจอเรื่องราวรุนแรงในอดีตมานะครับ
เคยโดนกระทำแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า หรือเห็นภาพของการถูกกระทำแบบนี้จนเป็นประจำนะครับ
ถ้าวิเคราะห์ไปถึงเรื่องราวของในวัยเด็กเขาอาจจะมีปัญหาของการทะเลาะกันของคนในครอบครัวให้เห็นนะครับ
หรือแม้กระทั่ง ถ้าพ่อแม่มีลูกหลายคนอาจจะให้ความรักที่ไม่เท่าเทียมกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคุณผู้หญิงที่ถูกบีบคอเนี่ยถ้าโดนนานกว่านี้นิดนึงนะครับ
ถึง สามสิบ วิ สี่สิบห้า วิ หรือ หนึ่ง นาทีเนี่ยโอกาสที่ขาดอากาศหายใจหรือเสียชีวิตมีเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ ก็ขอให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับ
คิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ใช้ความรุนแรงไปน่าจะดีกว่านะครับ
อะก็เดี๋ยวรอตามผลกันต่อนะ ทั้งทางคดีอาญาแล้วก็เรื่องวินัยกับทางต้นสังกัดนะครับใช่ค่ะ